สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้พามาอยู่ที่นี่นะคะ
ถนนอังรีดูนางหน้าสภากาชาติไทย
ไม่ได้พามาบริจาคเลือดนะคะพามาหาของกินเด็ดๆอร่อยๆกับร้านข้างหลังนี้เลยค่ะ
ขาหมูแม่ลำไยนะคะ
ร้านนี้บอกเลยว่าเป็นสูตรลับกว่า สี่สิบ ปี และเป็นขวัญใจของหมอพยาบาลพี่ๆแท็กซี่ แล้วขายเพียงแค่วันละ หนึ่งร้อย กิโล หมดเกลี้ยงทุกวันนะคะ บอกเลยว่าโอ้โหร้านนี้เขามีเคล็ดลับมีที
ด็ดและความอร่อยจุใจแน่นอน เดี๋ยวเดินไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของร้าน
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้มาชิมร้านอร่อยริมทางที่คนเนี่ยแน่นคนรุม
กับร้านขาหมูแม่ลำไยที่เขาขายกันบนรถแบบนี้เลยล่ะครับคุณผู้ชม
แล้วที่เห็นขาหมูชิ้นโตแบบนี้เนี่ยก็มีทั้งคากิขาหมูไส้หมูโอ้โห ชำเรียกว่า
ชวนให้ต้องแวะชิมเลยล่ะครับวันหนึ่งเนี่ยเขาขายกันมากถึงแปดสิบถึงหนึ่งร้อยโลเชียวนะ
ขายกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าหมดทุกวันที่หมดเนี่ยเพราะร้านนี้เขาไม่หวงของ
อร่อยแถมให้เยอะดูที่จานสิครับ เนี่ยห้าสิบบาทเท่านั้น อิ่มจุกกันไปเลยทีเดียว
เอาเป็นว่าให้น้องใบตองไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ แม่ลำไยนะคะ สวัสดีค่ะ
เจ้าของชื่อเลยร้านขาหมูแม่ลำไยและด้านหลังนี้คือพี่ยุนะคะ สวัสดีพี่ยุค่ะ
ลูกสาวของแม่ลำไยเองนี่เกาะรถรอแล้วนะเพราะว่าหอมมาก
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าแม่ลำไยเนี่ยประสบอุบัติเหตุก็คือทำให้ต้องต้องนั่งรถเข็นนะคะแบบนี้
แต่ว่าแม่ทำมาสี่สิบปีเลยเหรอ ตอน นี้ก็ยัง ทำ สี่สิบแล้วค่ะ สี่สิบกว่าแล้ว ด้วย
คือปกติเนี่ยเขาจะทำกันในครัวที่บ้านแล้วก็จะยกขึ้นมาขายคือเอามาขายกันบนรถอย่างนี้เลยเหรอคะพี่ยุ
ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะขับมา เอง ขับเองทำเอง ใช่ ค่ะ ใช่ แล้วพี่ยุเป็นคนขับมาเหรอ ขับมามาจอดตรงเนี้ยแล้วก็ ขาย เลย
มีอะไรบ้างหอมมากเลยพี่ยุเกาะรถรอแล้ว อ๋อ วิ ก็มีขาหมูคากิ มีไส้ แล้วจะมีเป็นข้อเนี่ยค่ะ หนูหิวไส้อะ
อันไหนที่ขายดีที่สุด คา กิใช่ไหม โอ้ เอ่ออันที่จะหมดเร็วสุดเลยก็คือคา กิ ใช่คากิกับ ข้อเพราะว่ามันมาตามจำนวนขามันก็ คือจะ ไปก่อน อ๋ อ
ถ้าเกิดใครที่อยากกินคากิอะต้องรีบนะเพราะว่า คากิอะมีน้อยมากเลย แต่ว่าจริงๆอะหนูสังเกตเห็นความแบบแตกต่างจากขาหมูร้านอื่นๆนะแม่เนาะ ใช่ค่ะพี่ ค่ะ
ก็คือตัวหนังอะจะมีแบบความสวยงามอะแม่จะไม่เปื่อยยุ่ยทำไมถึงแตกต่างจากที่อื่นนะคะแม่
ขาหมูของแม่เนี่ยเผาแล้วแม่จะไม่เอามาต้มนะแม่จะต้องทอดก่อนต้องทอดให้เหลืองเลย แล้วเราถึงจะเอามาต้ม ค่ะ
แล้วหนังมันจะย่นไง เป็นเคล็ดลับที่ทำให้หนังไม่เปื่อยยุ่ยออกไปใช่ไหมคะ แล้วมันก็ไม่มีมันไง
คุณผู้ชมครับเคล็ดลับของแม่ลำไยนั่นก็คือการเอาขาหมูลงไปทอดในหม้อน้ำมันนั่นเองล่ะครับ
โดยปกติแล้วที่ร้านเนี่ยเขาจะใช้ส่วนขาหลังและส่วนของคากินั่นก็คือขาหน้า
ที่รับมาจากเขียงหมูโดยจะทำความสะอาดด้วยการขูดและการเผามาก่อน
จากนั้นก็จะนำขาหมูลงไปทอดในน้ำมันโดยจะต้องใช้น้ำมันที่ท่วมขาหมู
ใช้เวลาทอดประมาณยี่สิบนาทีซึ่งขั้นตอนนี้ถือเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับ
ที่ทำให้ขาหมูเนี่ยมีหนังที่นุ่มสวยพร้อมสำหรับเอาขาหมูไปตุ๋นกันต่อแล้วล่ะครับ
และที่สำคัญที่นี่เขาจะใช้เขาเรียกอะไรแม่น้ำหัวเชื้อเหรอ
ค่ะน้ำหัวเชื้อก็คือเป็นน้ำที่เราใช้แล้วต้มกระดูกจะเอาไปต้มต่อ
มันจะเป็นหัวเชื้อ ใช่ มึงมีความเข้มข้น
เชื้อมันรสมันจะไม่เปลี่ยนอะ
มาสี่สิบปีทุกวันสำหรับขั้นตอนการทำขาหมูสูตรแม่ลำไย
วันนี้แม่เขาก็ใจดีใจดีเปิดเคล็ดลับขั้นตอนการทำ
โดยหลังจากที่เรานำขาหมูไปทอดมาแล้วขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือ
การเรียงขาหมูลงในหม้อซึ่งขั้นตอนนี้ก็จะต้องเรียงให้สม่ำเสมอ
เพื่อให้ขาหมูเนี่ยสุกทั่วถึงนั่นเองล่ะครับหลังจากเรียงเสร็จแล้ว
ก็จะเติมน้ำหัวเชื้อลงไปครึ่งหนึ่งตามด้วยน้ำเปล่าอีกครึ่งหนึ่ง
เปิดไฟแล้วโยนเครื่องสมุนไพรลงไปซึ่งในนี้ก็จะประกอบไปด้วย
โปยกั๊กชาวก๊วยหญิงลูกจันทร์อบเชยกระหวาน
จากนั้นก็จับเวลาไปหกสิบนาทีจนเดือดก็จะมาเพิ่มกลิ่นความหอมด้วยสามเกลอปั่น
ประกอบไปด้วยรากผักชีพริกไทยกระเทียมและปรุงรสชาติ
ด้วยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำเกลือน้ำตาลปี๊บ
ตุ๋นต่ออีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งแค่นี้เราก็จะได้ขาหมูสุดแสนอร่อย
พร้อมยกไปขายได้แล้วล่ะครับ นี่เลย อันนี้คือรวมนะคะ
เนื้อหนังไส้ไข่จานละ ห้าสิบห้า บาท สี่สิบ ปีเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิมไหมแม่ ความอร่อยเนี่ยอร่อยเหมือนเดิม
แต่ราคาไม่เหมือนเดิม ก็ปรับขึ้นตามยุคสมัยไปแต่
ขายตั้งแต่จานละสิบห้าบาท จ้ะก็สี่สิบกว่าปีมาแล้วอะนะ
เดี๋ยวเสิร์ฟให้ลูกค้าก่อน ใส่ไข่ใส่ไข่ยี่สิบ
แต่หนูเนี่ยยืนรอมาสี่สิบนาทีแม่หนูหอมมาก
หิวแล้วหนูขอแบบเมื่อกี้เลยได้ไหมพี่ยุรวมทุกอย่างหนึ่งจานเดี๋ยวจะไปชิม
ได้เวลาที่น้องใบตองจะมาชิมความอร่อยของข้าวขาหมูแม่ลำไย
สูตรลับกว่าสี่สิบปีจะอร่อยเด็ดขนาดไหน

เยอะมาก หกสิบ บาทคือหู

อะเดี๋ยวมาชิมกันว่ารสชาติจะอร่อยเด็ดขนาดไหน

เนื้อมีความนุ่มกำลังดี

รสสัมผัสของหนังคือยังมีความเด้งเด้งอยู่แล้วก็ มีความนุ่มๆเด้งๆ
ผสมกันทีนี้มาชิมไส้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
ความลำบากโดยเฉพาะแม่ลำไยที่อดีตเนี่ยหวังว่าจะมีครอบครัวที่อบอุ่น
มีสามีที่รักแต่ต้องกลายมาเป็นครอบครัวที่
แตกแยกเพราะความเจ้าชู้ของอดีตสามี ขออนุญาตนะแม่เมื่อก่อนแม่ทำงานอะไรคะ แม่ทำงาน

ชนา เป็นแม่ ครัวใช่ เป็นแม่ครัว โภชนาอ่าแล้วก็ไปพบรักกับสามี แล้วมันเกิดอะไรขึ้นแม่ ถูกต้อง ความเจ้าชู้ของ
เขาอะคือเขามี
มีเมียทั้งหมดอะสี่คน
ใช่ อยู่ ในบ้านอยู่ด้วย กันค่ะใช่ ก็ เลี้ยงให้เขามาเลี้ยงลูกบ้างทำกับข้าวให้ สามีกินอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็ให้เข้ามาอยู่ในบ้านด้วย เหรอ อยู่ด้วยกันสามคน ผัวเมียอย่าง เงี้ย อ๋อ

เพราะว่าเรา เรามีความรู้สึกว่ามันมันมากเกินไปแล้ว

แล้วเราก็เลยทำใจลำบาก
จะพูดถึงว่าเสียใจเราก็เสียใจคือ
คือตอนตามธรรมดาเราทำใจมาตลอด
ที่เราถนอมไว้ที่เราอยู่อยู่ด้วยกันเพราะว่า

เราก็เลยยังอยู่กับเขายอมเขาให้เขาเอาคนอื่นเข้าบ้านอะไรต่าง

เพราะว่าคนสุดท้ายคนเมียน้อยคนสุดท้ายคนที่สี่เนี่ยอายุเท่าลูกเลยอะ
เรารับไม่ได้แล้วเราก็เลยไปหย่ากันตั้งแต่วันนั้นนะ
ด้วยความที่เสียศูนย์ในความรักแยกทางกับสามีทำให้แม่ลำไยเครียดจนต้องหันไปพึ่งการดื่มกับเพื่อนๆเพื่อให้ลืม
จนในที่สุดก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นลูกๆขาดความอบอุ่นน้อยใจประชดแม่ด้วยการคิดสั้นลาโลกพร้อมกันสามคนเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
ทีนี้เราก็อยู่มาเลี้ยงลูกมาคนเดียว มันก็กดดันนะ ใช่ มันกดดันแนวที่เรา เราต้องมานั่งรับผิดชอบคนเดียว อยู่แล้ว เป็นความเครียด แล้ว เขาไม่ได้ช่วย
ไม่มาเลยไม่มาเลยพอไปแล้วเขาก็ไม่ได้ดูเลยคนเรามันก็อึดอัดเหมือนกันนะเราก็มีวันหนึ่งที่เราเราก็ไปเที่ยวค่ะไปกินเหล้าเสร็จแล้วลูกสาวอ่ะเขาก็มาหาเพื่อนที่โรงพยาบาลเขาก็มาถามว่าป้าป้าเห็นคุณแม่หนูไหมไม่เห็นด้วยแม่ก็ไม่ได้มาทำงานคือลูกสาวสามคนก็คิดน้อยใจแล้วก็สั่งสั่งค่ะสั่งกับเพื่อนซึ่งเป็นป้าบอกว่า
แม่มาเนี่ยให้บอกแม่นะถ้าแม่ไม่กลับบ้านคืนนี้ลูกจะฆ่าตัวตายให้หมดเลย พอกลับบ้านลูกก็เข้ามากอดร้องไห้คนเล็กก็พูดว่า คุณแม่รู้ไหม พี่นุชบอกว่า ให้หนูตายหนูหายใจไม่ออกคือคนเล็กคนเล็กอะเขาพูดให้เราฟัง คนเล็ก คนเล็ก ตอนนั้นกี่ขวบคะคนเล็ก

ทำอะไรหลังจากนั้นคะ ก็หลังจากนั้นแม่ก็นี่แหละเช้าก็มาทำงาน ก็ทีนี้นึกขึ้นมาว่าเรามาขายของ เห็นเพื่อนๆก็ขายกันตามถนนเราก็เอามั่งเลยทีนี้ เราก็มาเริ่มขายของตอนนั้นขายข้าวเอ้ขายไอ้ข้าวเตี๋ยวด้วยแล้ว ก็ขายอาหารตามสั่ง พอเลิกเย็นเนี่ยพอเลิกงานปุ๊บ เราก็จะไปอืม อืม อืม อืม อ๋อ ค่ะ อ่า อ่าแล้ว เช้า ก็หวังจะได้เงินเยอะขึ้นจาก เงินเดือน แล้วเลิกเนี่ยประมาณ ตีสองตีสามอะไรอย่างเงี้ยแล้ว เราก็ นอน ใช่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

จอมรสุมครั้งใหญ่ในชีวิตถึงสองครั้งที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้แม่ต้องกลายมาเป็นคนที่ไม่สามารถเดินได้ปกติอีกต่อไป
พอดีน้องเขยเนี่ยเสีย ค่ะ
แม่เป็นเหยื่อเมาแล้วขับด้วยเหรอ?
หักชนรถแม่แล้วก็เสร็จแล้วไปชนรถพี่ชายเอง

ขาหัก ขา ขาหักเลย เหรอ?

ขาฟุตดอบหมดอะ
พ่อขาหักหมอเขาเซ็นแล้วให้ตัดขา
แต่จังหวะที่โชคดีที่มีหมอเรียนปีสี่พอดี
เขาขอเรียนไถเอาตามเนี้ยตามขา ค่ะ
ตามอะไรเอามาปะปะปะปะ

ผ่าดิก็ผ่าเนี่ยเชิงการใส่เหล็กหมด
แล้วก็ขานี่ใส่เหล็ก
กี่ปีได้แม่กว่าจะกลับมาเดินเหินได้อะ สอง
ปีแหละที่เดินไม่ได้อยู่กันสองคนตายายอยู่กับบ้าน
นั่นคืออุบัติเหตุครั้งที่หนึ่งที่ผ่านไปเป็นเหยื่อเมาแล้วขับ

มาอีกขายเสร็จเก็บประมาณ

แล้วก็ขับกลับบ้านแม่เห็นเลยว่ามันมีอะไรเป็นก้อนอยู่ข้างหน้า

ตอนนี้พ่อเขาไม่เห็นเขาขับปลื้มไปมันฉลับขาข้างนี้

หักเองขามันจะบิดไปอย่างนี้เลย
เราก็ต้องทำผ่าตัดสามครั้งสี่ครั้ง

ไปด้วยกันดูแลกันไปอย่างนี้
เหตุการณ์อุบัติเหตุครั้งใหญ่ทั้งสองครั้ง
กลายเป็นว่าแม่ลำไยต้องผ่าตัดกระดูกถึงสี่รอบ

เพราะไม่สามารถเดินได้ปกติ
แต่แม่ลำไยก็ยังกัดฟันดิ้นรนสู้ชีวิต
เพื่อหวังจะเลี้ยงลูกทั้งสามได้เติบโตแบบสุขสบาย
ที่แม่ทำร้านอาหารตามสั่ง

เลิกก็มาขายข้าวขาหมู

แม่ต้มขาหมูมาสามขาขายไปขาเดียว ไม่มีคนกิน ไม่อร่อย
ต้มไม่เป็น วันที่สองได้กำไรยี่สิบห้าบาท

แล้วตอนนั้นคือแม่ยังทำงานที่โรงพยาบาลอยู่ด้วยไหมคะ ลาออกแล้ว
อะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราขายดีขึ้นมา

แม่ ตื้อเองอะมีลูกค้าคนหนึ่ง เอ่อเป็นคนจีน อืม
เขาก็มาอย่างเงี้ยมาถึงว่าเออขอกินข้าวขาหมูจานได้ไหม
หนูก็บอกเอาเลยกินฟรีแกก็กินเสร็จ

แกบอกว่ากระดูกเนี่ยห้ามทิ้งเด็ดขาดเลย
สับแล้วเอาใส่ไว้ในกระมังซุปเนี่ย
ลาบให้ลูกค้าเนี่ย เออเราก็มาดูดูมันจริงนะ ค่ะ

เขาเหมือนเขามาบอกเคล็ดลับเลยอะ จากสามขาเพิ่มมาเป็น ใช่
เพิ่มมาเป็นห้าขาหกขาอะไรสิบขายี่สิบขาเลย
ปัจจุบันนี้เป็น หนึ่งร้อยกิโลค่ะ ร้อยโล
ร้านขาหมูวันละร้อยโลของแม่ก็ทำให้แม่สามารถ
ส่งลูกๆทั้งสามคนเนี่ย เรียนจบปริญญานะคะจบ ปริญญาทั้งหมด
ด้วยน้ำพักน้ำแรงของแม่แล้วก็พ่อที่ช่วยกันมาใช่ไหม
จากขาหมูวันแรกที่ขายเพียงสามขาจนวันนี้กลายมาเป็นขาหมูร้อยโล
ที่ถูกส่งต่อมายังทายาทรุ่นที่สองพี่ยุลูกสาวคนกลาง
ที่นำขาหมูแม่ลำไยจากหม้อที่ตุ๋นที่บ้าน
ยกมาขายหน้าสภากาชาติไทยแห่งนี้
พี่ยุเป็นยังไงบ้างแบบเราเหมือนเราได้เคล็ดลับได้รับช่วงต่อจากคุณแม่

ต้องบอกว่ารู้สึกดีมากค่ะภาคภูมิใจในตัวคุณแม่
แล้ว ก็แบบสานต่อกิจการเขามาตลอดเลย ค่ะ
สูตรการทำขาหมูอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ยุทำแทนคุณแม่ได้แล้วไหม?
ทำแทนคุณแม่ได้แล้วเพราะว่าเราก็ ช่วย อ๋อ สืบทอดกันมา

ช่วยคุณแม่ทำมาตั้งแต่เด็ก ใช่ค่ะใช่ใช่

แต่ว่าดูจากแม่ก็คือความอดทน

เหมือนคุณแม่ปักกัดตีนถีบมาตั้งแต่

จบ ทุก คน เพราะเหมือนที่บอกไง อืม ค่ะ ภูมิใจคุณแม่ไหมคะ
ก็เห็นทุกวันนี้ก็คืออยู่ช่วยคุณแม่มาตลอด
มีอะไรอยากจะบอกกับคุณแม่เป็นพิเศษไหม ก็ไม่ได้ไม่

เขาก็รู้อยู่แล้วคืออยู่ใกล้กัน

เป็นเป็นแบบว่า โอ๊ยน่ารักเป็นลูกที่ ติดกับคุณแม่ที่สุดแหละ ค่ะค่ะ

ก็บอกว่าเออก็รักแม่แล้วก็รักลูกเหมือนกัน
คนที่เป็นลูกแม่ทำไมลำบาก นี่
เพราะว่าได้ความอดทนจากคุณแม่

ให้เราแบบฝ่าฟันทุกอย่างมาได้ถึงทุกวันนี้เลยใช่ไหมแม่

ตั้งรถนี้อยู่ตรงไหนยังไงบ้าง
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ถึงบ่ายสามโมง ค่ะ

ก็ร้านก็จะอยู่ตรงหน้าสภากาชาติไทย

ศูนย์แปดหก เก้าเจ็ดแปด แปดศูนย์แปดเจ็ด ค่ะ วันนี้

ลำไยกับพี่ยูมากๆ นะคะ แม่เชื่อว่า ใครที่ดูวันนี้น่าจะได้แรงบันดาลใจ ค่ะ ขอบคุณ ค่ะ

มีพลังในการต่อสู้ชีวิตและฝ่าฟันอุปสรรค

ครอบครัวคือกำลังใจสำคัญที่ทำให้เราเดินหน้าต่อไป
และสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการเศรษฐีป้ายแดงแล้ว
นะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็น